คุณผู้ชมครับมาดูที่จังหวัดสมุทรปราการกันก่อน
เป็นเรื่องของนี่ฮะการหลบหนีการจับกลุ่มนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มาเจอตำรวจ
ทีนี้เขากลัวตำรวจเขาก็เลยเร่งเครื่องในการหลบหนีนะครับ
ตำรวจเห็นว่ามีพิรุธก็เลยขับรถไล่ตาม
สุดท้ายนะฮะรถจักรยานยนต์คันนี้แหกโค้งชนเสาไฟ
แล้วก็เสียชีวิตคาที่นะครับ
คือตำรวจสพเมืองสมุทรปราการนะครับตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางโค้งภายในซอยเทศบาลบางปูห้าสิบห้า
หรือว่าซอยยั่วซ่าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้เสียชีวิตเป็นชายไม่ทราบชื่อนะครับ
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีขี่รถจักรยานยนต์หนีตำรวจ
แล้วเกิดเสียหลักแหกโค้งชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างเสาไฟนี่แหละครับ
สภาพศพนั้นที่ใบหน้านั้นนะครับก็ยุบกระโหลกแตกนะฮะ
ขออภัยคุณผู้ชมคือมันสมองไหลกองอยู่ด้านนอก
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตก็อยู่ไม่ไกลห่างจากศพมากนัก
ประมาณสิบเมตรก็ล้มอยู่ริมถนนนะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุ
ซึ่งตั้งอยู่กลางซอยแล้วก็ด้วยท่าทางที่มีพิรุษนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ส่งสัญญาณให้หยุดรถเพื่อจะตรวจสอบ
แต่ว่าตอนนั้นเองผู้ตายกลับเร่งเครื่องหลบหนีออกไปด้วยความเร็ว
แล้วก็แซงรถกระบะที่ผู้เห็นเหตุการณ์หรือว่าชาวบ้านเขาขับเขานั่งกันมา
คนอยู่ในรถกระบะก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เห็นว่ารถจักรยานยนต์ของคนที่หลบหนี
เสียหลักแหกโค้งชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง
จนทำให้คนขี่นั้นเสียชีวิตนะครับ

สืบสวนแล้วก็ยังไม่ทราบว่าผู้ตายนั้นเป็นใครมาจากไหน

เรื่องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างผู้ตายส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศก่อนนะครับ
จากนั้นก็จะทำการสืบสวนว่าผู้ตายเป็นใคร
ถึงจะติดต่อญาติให้มารับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วก็ต้องมีการตรวจค้นรถตรวจค้นในร่างกายของผู้ตายด้วยนะครับ
ว่ามีสารเสพติดหรือมีอะไรที่ผิดกฎหมายหรือไม่นะครับ